เหมือนเรื่องนี้ค่ะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็อาศัยช่วงโควิดระบาดเนี่ย
เปลี่ยนวิถีชีวิตเหมือนกันนะคะมาเป็นนักล่าสู้กับโควิด
ล่า นักล่าที่ว่านี้จะล่าอะไรไปตามดูค่ะ
โอ้ ออกไปล่าอะไรกันล่ะเนี่ย นี่ ล่าไข่มดแดง ดิฉันเลยใส่ชุดแดงมาล่อเลยทีเดียวนะคะ
มดแดงเหรอคะ เป็นแม่มดค่ะเป็นแม่เป้งนะคะ อุปกรณ์ต้องมาครบมือแบบนี้
พี่คนนี้คือพี่สุทัศน์โพศีนะคะเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ออกมาตามล่าหาไข่มดแดง
เขาบอกว่าการที่จะเป็นนักล่าไข่มดแดงไม่ยากเพียงแค่มีไม้ไผ่ลำยาว
แล้วก็เอากระสอบปุ๋ยผูกไว้ที่ปลายไม้แบบนี้ก็เป็นอุปกรณ์ล่าไข่มดแดงได้แล้ว
แล้วก็ต้องเลือกพิกัดให้ดีด้วยพิกัดที่ว่าคือต้นไม้ที่เกิดอยู่แถวริมน้ำ
เพราะที่นี่เนี่ยมันเป็นแหล่งรวมรังมดแดงเลยนะ แล้วพอเจอปุ๊บเอาเล็งดีๆแล้วเอาไม้สอยขึ้นไปเลยขย
เขย่าให้รังเนี่ยมันร่วงลงมาให้ไข่นี่มันร่วงลงมานะคะ
เก็บมาให้หมดคุณจะได้ทั้งแม่มดนะคะแม่มดแม่มดแดงนะไม่ใช่แม่มดที่ไล่มนต์นะคะ
ไม่ใช่แม่มดแบบนั้นนะ ได้ทั้งแม่เป้งใช่ไหมทั้งมดทั้งไข่
ได้มาหมดเลยเต็มกระสอบพอได้ลงมาแล้วนะคะก็นำไปใส่ในกระป๋องที่มีน้ำอยู่
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะแยกระหว่างไข่กับมด
แล้วเขาก็จะเอาไม้เนี่ยนะคะเอาผ้าผ้าเอาไปลอยจุ่มไปในน้ำเพื่อให้มดมันไต่ขึ้นมา
ไม่ต้องหยิบออกทีละตัวสองตัวให้เสียเวลามดเขาก็เอาตัวรอดใช่ไหม
มาเป็นพวงเลย แบบนี้ค่ะเรียกว่าพวงมดแดง เอ้ยมาแบบนี้แล้วนะคะ ครับ
พี่เขาบอกว่าใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ยประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะ
แต่ได้ไข่มดแดงมามากกว่าหนึ่งกิโลกรัมเยอะนะคุณ
บางคนเนี่ยหาได้ก็เอาไปทำทำอาหารทานเองบางคนก็แบ่งขาย
ขายได้นะกิโลกรัมหนึ่งสี่ถึงห้าร้อยบาทเลยนะคุณ
สร้างรายได้ดีถูกต้องอาหารขึ้นชื่อนะคะอาหารชั้นสูง
เป็นวิธีการที่ช่วยลดรายจ่ายแถมยังสร้างรายได้ในช่วงยุคโควิดด้วย
แต่เอาจริงแล้วไม่ใช่โควิดเป็นช่วงฤดูกาลของเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีเลย ครับ